สำหรับใครที่เป็นสายแบบชิลสโลไลฟ์
พาไปจิบกาแฟกับบรรยากาศร้านกาแฟสไตล์บ้านไม้วินเทจ
ขึ้นเหนือสุดไปเลยจังหวัดแม่ห้องศร
ไปกันที่ร้านนี้นะคะร้านเข้าท่ากาแฟ
เข้าท่ากาแฟค่ะอยู่ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยค่ะร้านนี้นะคุณเรียกได้ว่าเป็นร้านขวัญใจ
นักท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบในการจิบกาแฟสดแบบหอมๆรสชาติกลมกล่อม
โอ้โหพลาดไม่ได้เลยอยากให้มามาก

บรรยากาศเนี่ยสวยงามนะคะคุณ
บรรยากาศกับรสชาติมันช่างเข้ากันดีจริง
คุณเห็นไหมวิธีการคั่วกาแฟของเขา
กลิ่นมันจะหอมหวนขนาดไหน
กลิ่นกาแฟนี้คละคลุ้งไปทั่วร้านกันเลยล่ะค่ะ
ร้านนี้อย่างที่บอกว่าเขาตกแต่งสไตล์วินเทจ
สไตล์บ้านไม้เมืองปลาย
มีของเก่าสะสมแล้วก็วางเนี่ยค่ะจัดเรียงสวยงามแบบนี้

มีทั้งรถจักรยานยนต์โบราณด้วยนะ
สิ่งของข้าวของเครื่องใช้ต่าง
โต๊ะเก้าอี้โบราณไม้โบราณ
ที่จัดมุมทุกอย่างให้แบบลงตัวมากคุณดูสิ

เห็นไหมร้านเขาเป็นกระจกสี
ประดับกระจกสีเล่นแสงเล่นเงากันด้วย
ใครจะมานั่งจิบกาแฟทำงานหรือว่ามาถ่ายภาพ
แบบพักผ่อนหย่อนใจเช็คอินตามจุดต่างของร้านก็ได้

ยังหนาวยังเย็นอยู่นะอำเภอปลายนะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านกาแฟที่เห็นแล้วต้องร้อง

ใครอยากไปลองลิ้มชิมรสกาแฟสด
หอมอร่อยบรรยากาศดีเลิศแบบนี้
ไปกันได้ที่ร้านนี้ชื่อว่าร้านกาแฟ

อยู่ที่อำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศรนะคะ

ไม่มีวันหยุดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
แล้วเห็นไหมเขามีการจำหน่ายเมล็ดกาแฟคั่วด้วย

แปลว่าที่นี่เขาน่าจะมีกาแฟที่ขึ้นชื่อแหละของร้าน
ว่าเป็นกาแฟสดที่หอมอร่อยแล้วก็ปลูกในประเทศไทยด้วยนะจ๊ะ เลยนะโอ้
พูดถึงกาแฟมันก็ต้องคั่วกันแบบสดแบบนี้

แล้วก็โอ้โหสมชื่อร้านเขาจริงไปทานนะ